นั่นก็คือวันเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า นั่นเองก็
จะมีการจัดกิจกรรมของกลุ่มต่างด้วย
แล้วก็มีกลุ่มเสรีเกษตรศาสตร์
ที่มีการจัดกิจกรรมเพื่อเป็นการทำบุญด้วย
รวมถึงเป็นการรำลึกถึงนิสิตเกษตร
ที่โดนจับกลุ่มเมื่อปีที่แล้วนะฮะในกิจกรรมปัดฝุ่นประชาธิปไตย
ที่วัดพระศรีมหาธาตุ
เองนะครับวันนี้มีรายงานสดให้คุณผู้ชมได้ทราบถึงกิจกรรมนี้ฮะเชิญครับ

เป็นวันครบรอบการแสดงออกของประชาธิปไตย
ซึ่งปีนี้ค่ะก็เป็นปีที่แปดสิบห้าแล้วนะคะ
แล้วก็มีการออกมาเรียกร้องของกลุ่มเสรีเกษตรศาสตร์
รวมถึงตำรวจทหารที่สละชีวิตในเหตุการณ์กบฏบวรเดช สองสี่เจ็ดหก ค่ะ
รวมถึงรำลึกถึงเหตุการณ์ที่นิสิตถูกจับกุมระหว่างทำกิจกรรมปัดฝุ่นประชาธิปไตย สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนแห่งนี้ค่ะ โดยกลุ่มเสรีเกษตรศาสตร์ แปด คนนะคะ
ได้ร่วมกันวางดอกไม้ในเจดีย์ขาวที่เก็บอัฐิคณะราษฎรพร้อมกับญาติวีรชนที่ได้เดินทางมาร่วมวางดอกไม้ในวันนี้ด้วยนะคะ
จากนั้นค่ะกลุ่มนักศึกษาก็ได้เดินเพื่อย้อนบรรยากาศในวันที่เพื่อนนักศึกษาถูกตำรวจจับกุม
ระหว่างทำกิจกรรมปัดฝุ่นประชาธิปไตยค่ะที่บริเวณสวนหย่อมหน้าพุทธวิทยาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครค่ะ
จากนั้นก็ได้ร่วมกันวางดอกไม้และกรวดน้ำคว่ำขันเพื่อรำลึกวันเสรีประชาธิปไตย
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าประชาธิปไตยจะมีอีกเมื่อไหร่ค่ะจากนั้นค่ะตัวแทนทางกลุ่มนักศึกษานะคะ
ได้ร่วมกันอ่านแถลงการประนามรัฐบาลทหารที่ใช้ความรุนแรงในการปิดกั้นเสรีภาพ
การแสดงออกทางประชาธิปไตยของประชาชนและนิสิตนักศึกษา
รวม ทั้งเรียก ร้องให้ รัฐบาลทหารค่ะรีบคืน ประชาธิปไตยให้กับประชาชนโดยเร็วที่สุดค่ะสี่ ร้อยเจ็ดสิบ ห้า อันเป็นวันประวัติศาสตร์ของการ เปลี่ยนแปลงการปกครองของไทยสู่ระบอบประชาธิปไตย
นอกจากนี้ค่ะตัวแทนของกลุ่มนักศึกษานะคะ
ก็ยังได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนอีกค่ะว่า
ก่อนที่จะมีการการทำกิจกรรมในวันนี้นะคะก็มีเจ้าหน้าที่โทรไปสอบถามถึงการเตรียมการทำกิจกรรม
แล้วก็ได้มีการไปเยี่ยมที่บ้านรวมทั้งโทรไปสอบถามที่มหาวิทยาลัยค่ะ
ว่ากิจกรรมที่จะจัดขึ้นในวันนี้นะคะได้มีการขออนุญาตจากมหาวิทยาลัยหรือไม่ค่ะ
ซึ่งทางกลุ่มตัวแทนนักศึกษานะคะก็ขอประนามรวมถึงไม่สบายใจและรู้สึกอึดอัดกับบรรยากาศที่เกิดขึ้นในขณะนี้ค่ะ
ค่ะซึ่งตลอดการทำกิจกรรมนะคะก็มีเจ้าหน้าที่จากตำรวจของสน.บางเขนนะคะ
เข้า มาสังเกตการบรรยากาศซึ่งบรรยากาศการจัดกิจกรรมตลอดหนึ่งชั่วโมงนั้นนะคะ
ก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยค่ะสิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนค่ะ